คุณผู้ชมครับไปกินขนมกันบ้างดีกว่า
จะพาไปทานขนมโบราณที่หาทานยากเป็นขนมพื้นบ้านโบราณชาวไทยยวน
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีพาไปที่นี่ไปเมืองคนงามบ้านโป่ง
นี่สืบสารตำนานความอร่อยของขนมไข่ปลาครับ
เขาขายกันที่ตลาดชุมชนไทยยวนบ้านบ่อเจ๊ก
เฮ้คนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งราชบุรี นั่นเอง
พูดถึงขนมไข่ปลานะครับก็คือขนมที่มันมีลักษณะสีเหลืองส้ม

ตัวมันก็จะงองอที่มันงอเขาพับครึ่งนะ
คือมันลักษณะเหมือนกับไข่ปลาจริง
ดิฉันชอบทานนะมันจะเหนียวหนึบแล้วก็หวานน้อยนิดนึง

คือตัวเนื้อขนมเนี่ยทำจากแป้งผสมกับเนื้อตาล
เวลาทานก็มาคลุกกับมะพร้าวขูดแบบนี้ขาวน่ะ
เออทานไปมันก็จะหวานเค็มมันหอมครับ
ก็ที่ตลาดชุมชนไทยยวนแห่งนี้นะครับก็ยังมีคนที่สืบสารการทำขนมไข่ปลานี้อยู่
แบบต้นตำรับเลยนะนั่นก็คือคนคนนี้คุณสุนันทาจันรวมนะครับ
เป็นผู้สืบสารการทำขนมไข่ปลาเธอบอกว่าวิธีการทำขนมไข่ปลานะครับ
เริ่มจากการนำผลสุกของลูกตาลหม้อที่มีเนื้อเยอะเนี่ย
และตาลไข่ที่มีกลิ่นหอมมายีให้เข้ากันก็จะเป็นสีส้มเหลืองนั่นแหละเห็นไหม
เป็นสีของตาลแบบธรรมชาติ เทน้ำลงไปผสมกับแป้งเป็นแป้งข้าวเหนียว
แล้วก็มีเกลือลงไปในนั้นด้วยเพื่อมันเค็มนิดนึง
ใส่น้ำต้มสุกลงไปนวดนวดแบบนี้นวดคลุกเขาจนกลายเป็นก้อน
สีเหลืองเดียวกันใช่แล้วครับทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว
ก็มาคลึงให้เป็นเส้นกลมปลายแหลมเสร็จปั๊บพับครึ่ง
ทุกอันต้องพับครึ่ง ใช่แล้วล่ะครับ เป็นเอกลักษณ์
จากนั้นนะฮะก็นำไปต้มในน้ำเชื่อมที่กำลังเดือดปุด
ปุดจนกระทั่งแป้งน่ะสุกดูยังไงแป้งสุก
ลอยขึ้นมาไงคุณใช่ไหม ใช่ใช่นี่แบบนี้แบบนี้
ถ้ามันลอยขึ้นมาแล้วก็แสดงว่ามันสุกแล้วล่ะครับ
พอลอยขึ้นมาก็ตักมันขึ้นมาแล้วคลุกเคล้ากับเนื้อมะพร้าวขูดนะครับ
แล้วก็ใส่กระทงใบตองเป็นอันเสร็จสิ้น
ดูสิสีสวยมาก ใช่สิ อยากทานใช่ไหม ผมเล่าไปแล้วว่าทำยังไงทำเองไหม
ไม่ไม่อยากไปทานที่นี่ แหมก็จะได้ทานไม่รู้จะอร่อยเหมือนคุณพี่เขาทำหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำเองก็ได้คุณผู้ชมครับไปทานกันได้นะครับที่ตลาดชุมชนไทยยวนนะครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเขาเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ
หรือว่าถ้าไปไม่ถูกผมว่าโทรไปถามเลยดีกว่า ถ้าไปไม่ถูกนะให้คุณชนะพาไป
ได้ไหม สบายอยู่แล้วเดี๋ยวพาตลอดไปกินเลยไหมล่ะ นี่นี่นี่โทรไปหมายเลขนี้ก่อนเลยนะครับศูนย์ แปด จ้า
เจ็ด สอง เก้า แปด สอง แปด หรือว่ายุคนี้สมัยนี้มันต้องดูทาง Facebook ได้เพราะฉะนั้นไปลอง search กันดูนะครับ Facebook
เฟซบุ๊คของที่นี่ก็คือน้องปลาหมอบ้านเฮ่า
สะกดเป็นภาษาไทยตรงตามตัวนี่แหละหาไม่ยากนะ
กินขนมไข่ปลาตลาดชุมชนไทยยวนบ้านโป่งราชบุรี
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคือปกติแล้วเนี่ยนะคะ
เราพูดถึงลูกตาลที่เอามาทำขนมเราจะนึกถึงแต่ขนมตาล ถูกต้อง
แต่ว่าน้อยคนนะจะรู้ว่าขนมไข่ปลาก็ทำมาจากลูกตาลเหมือนกัน
อร่อยมากคือเป็นวิธีการทำที่แตกต่างกันคนละแบบค่ะ
เอาจริงมันหาทานยากนะ

ในมงในเมืองเนี่ยหาต้นตาลก็ไม่ยากไม่ง่ายแล้ว

จะไปซื้อจะไปหาก็โอ้คงจะมีราคาอยู่เหมือนกัน

ต้องใช้คุณชนะปีนต้นตานอีกอะ